ไปต่อที่นครปฐมหน่อยค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งพกระเบิดปิงปอง
แล้วก็เจอคู่อริพยายามเอาระเบิดยัดใส่ปากเขา
แต่พลาดท่าระเบิดเนี่ยระเบิดคามือเลยค่ะคู่อริเองก็บาดเจ็บสาหัสเหมือนกันนะคะ
คือสองคนนี้เคยมีปากเสียงกันเรื่องชู้สาวมาก่อนอืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่หกค่ะคุณผู้ชมหน้าร้านขายของชำในตำบลบางภาษีในอำเภอบางเลนนะคะ
มีพลเมืองดีรีบนำตัวนายทศพรศรีอยู่กลัดวัย ยี่สิบหก ปีที่ถูกระเบิดใส่มือ
สภาพมือขวาเนี่ยเละนิ้วมือขาดอาการสาหัสค่ะ
รีบนำส่งโรงพยาบาลอีกคนนึงเหมือนกันนายวันเฉลิมแตงร่มอายุยี่สิบปี
สภาพคือหมดสติมีบาดแผลฉีกขาดที่ใบหน้าแผ่นหลังแล้วก็หัวโนด้วย
ทั้งคู่ก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลนครปฐมนะคะพอเกิดเหตุปุ๊บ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

เดียวกันเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่ง

ตัวเธอก็หันไปดูทีวีตามปกติ

พอหันไปเห็นแสงไฟสว่างวูบใหญ่
แล้วก็มีควันลอยมาเต็มหน้าร้านเลยค่ะ
เห็นนายวันเฉลิมสลบอยู่หน้าร้านด้วย

ก็เจอนายทศพรนอนร้องด้วยความเจ็บปวด

ให้พาทั้งสองคนไปส่งที่โรงพยาบาลค่ะ

ฉันก็จะนอนปิดประตูเลื่อนเหลือนิดเดียวเท่านั้น
ก็จะนอนแล้วก็แฟนไปอาบน้ำ
เขามาซื้อของพอซื้อของออกไปอะ

ก็เดินออกไปคนเจ็บก็นอนอยู่ตรงนู้น
อีกคนที่มือเจ็บก็ยืนเลือดโซกอยู่ตรงนี้

ก็ให้เอาขึ้นรถไปโรงพยาบาลกัน